มาดูเรื่องดังระดับประเทศ
ทนายปลอมครับ ทนายปลอมว่าความมาหลายคดีปรึกษาให้คนมาตั้งหลายปี

คดีที่เขาว่าความนั้นชนะก็มีแพ้ก็มี

แล้วทำให้รู้เลยว่าเราเชื่ออะไรในโลกออนไลน์ยากเหลือเกินนะ

โพสต์ภาพเนี่ยดูดิพี่เบิร์ตโอ้
คือทนายอาสาปรึกษาในกลุ่มฟรีนี่เฟซบุ๊คเขานะครับ
โดยทนายอาชีพเพื่อเตือนภัย
คือไปพบผู้ชายคนหนึ่งแต่งชุดคุยอ้างตัวว่าเป็นทนายความเขาชื่อพรเทพฮะ
มักจะแต่งตัวเป็นทนายความเสื้อผ้าหน้าผมใส่สูตรผูกเน็กไทย
โชว์เช็คอินตามศาลนะครับทำตัวเหมือนทนายเป๊ะทุกอย่างแล้วยังมีแคปชั่นด้วยนะ
ปีบนเส้นทางนี้มันไม่ง่ายเลย
โดยเคยว่าความบนศาลมีทั้งแพ้และชนะครับคุณผู้ชม
ตรวจสอบหมายเลขใบอนุญาตจากตัวทนายความนะครับ
เจ้าตัวโพสต์ไว้เนี่ยไม่พบในทะเบียนสภาธนายความครับ
ซึ่งแจ้งไว้เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้เขาอยู่กำแพงเพชรนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่คุมตัวไว้แล้วล่ะเบื้องต้นถูกดำเนินคดีฐาน
ปลอมแปลงคำพิพากษาสารจังหวัด
สอบสวนให้การสารภาพนะครับแล้วก็ถูกนำตัวส่งฝากขัง
ซึ่งชื่อจริงของเขาคือนายพรเทพฮะ
อาชีพจริงของเขาคือขายไก่หมุนครับ
เรื่องนี้สภาธนายความนะครับออกแถลงการเลยนะครับ
กรณีของนายพรเทพ ที่ไม่มีชื่อตามทะเบียนนะครับ
แล้วก็ไม่มีใบรับอนุญาตว่าความเข้าข่ายความผิดหลายบทครับ
จึงมอบอำนาจให้นายทะเบียนดำเนินคดีกับนายพรเทพ
ในความผิดตามพรบธนายความพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้ว
แล้วก็แจ้งถึงผู้เสียหายที่ถูกนายพรเทพหลอกลวง
ให้มาแจ้งเรื่องกับสภาธนายความ
ส่วนกรณีการขึ้นว่าความนั้นเอออันนี้น่าสนใจคุณผู้ชม นะฮะ ค่ะครับ
สารตรวจสอบใบอนุญาตและใบแต่งตั้งทนาย
ซึ่งนายพรเทพปลอมแปลงเอกสาร
จะแจ้งความเอาผิดที่สพเมืองกำแพงเพชรวันนี้ครับ
ไม่ปรากฏว่าผ่านการฝึกอบรมวิชาว่าความของสภาทนายความ
แล้วก็ไม่เคยไม่ไม่เคยจดทะเบียนรับใบอนุญาตให้เป็นทนายความครับ
ที่ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเรื่องเรื่องเรื่องอาชีพเป็นอาชีพอะไรนะในในในในข้อเท็จจริงไม่ปรากฏ
ในสารบบของทนายความไม่ปรากฏเลยครับ
มันเป็นการคล้ายเป็นการเหมือนกับปลอมบัตรประชาชน
เขาปลอมข้างนอกไม่ได้ปลอมข้างในนะฮะ
สภาทนายความหรือเจ้าหน้าที่ของเราไม่ได้เกี่ยวเลย
เป็นการไปปลอมข้างนอก
ซึ่งเราไม่รู้เรื่องเจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่องนะครับ

อยู่ที่หมู่หกตะบนคนเทียมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวหลังนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ที่เห็นม่านปิดนี่อยู่คือสำนักงานของเขา
นะครับข้างในก็มีเสื้อกั๊กสีดำติดโลโก้สภา ทนายความแขวนอยู่ด้วยนะเห็นไหมฮะอ๋อนี่ไง
ทางซ้ายนั่นเสื้อเหมือนแบบเจ้าหน้าที่รัฐเลยนะ

ก็ที่มุมห้องมีรูปของของเขาเนี่ยติดอยู่นะครับ
แล้วก็มีเตียงผ้าใบอยู่ในห้องด้วย

นายพรเทพเนี่ยนะครับจบปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยในจังหวัดนครสวรรค์เมื่อปี
ก็ไปฝึกงานสำนักงานกฎหมายนั่นแหละนะครับ

ฝึกไปฝึกมานะครับก็มีความรู้สิครับฝึกงาน
มีความรู้นะครับด้านการว่าความแล้วก็
การติดต่องานยุติธรรมนะฮะ
ก็เป็นอาจจะคล้ายผู้ช่วยทนายนะ

ได้รับว่าความนะฮะมาสองปีหลังจากเลิกขายไก่หมุน
นายพรเทพนะครับเคยโพสต์รูปเซลฟี่กับ
นายวัชลพลยานเครือซึ่งคุณวัชลพลเนี่ยนะ
เขาเป็นทนายตัวจริงนะครับซึ่งคุณวัชรพลออกมาชี้แจง
บอกว่าก็เพิ่งทราบเหมือนกันนี่แหละ เพิ่งรู้เหมือนกันนี่แหละ

ว่าพรเทพไม่ใช่ทนายที่ผ่านมาดูไม่ออกเลย นะฮะ อ๋อ
นายพรเทพก็มักจะอ้างว่ารับงานแล้วทำไม่ทันต้องจ้างคนอื่นมาทำต่อ
แล้วก็ลักษณะเป็นแบบหักหัวคิว
นั่นแปลว่าที่พี่เบิร์ตเล่ามานี่คือทุกอย่างเลยนะ
สร้างโปรไฟล์ใช่ไหมให้ดูเป็นทนายความ
มีใส่ชุดนะแล้วก็มีเช็คอินที่ศาลให้รู้ว่าไปทำงานจริง
จริง ทีนี้พอมีคนติดต่อมาอยากให้ว่าความให้
ก็แจกจ่ายคดีให้กับทนายตัวจริง

แม่ของคุณพรเทพเป็นยังไงไปดูที่บ้านนะครับ
ในบ้านก็เปิดเป็นสำนักงานใช่ไหม
บอกที่ผ่านมาก็เห็นลูกออกไปทำงานเป็นทนายตลอดนะ
ไม่เคยรู้เลยว่าไปหลอกคนอื่นเขา
แต่ลูกชายฉันเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ
แล้วเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยมีลูกสาวสองคนครับ
อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมครับเหยื่อของทนายความปลอมเนี่ย
คือคุณอ๋อมแอ๋มคุณอ๋อมแอ๋มเปิดเผยบอกว่า
ว่าจ้างนายพรเทพฟ้องคดีหมินประมาทเมื่อเดือนธันวาคมปี
ผิดปกติยังไงฮะเธอบอกทำไมคดีมันไม่คืบเลยถูกเลื่อนถูกเลื่อนถูกเลื่อน เธอเริ่มโอนเงินค่าจ้างในเดือนเมษายน
โอนไปโอนไปโอนไปรวมแล้ว สี่หมื่นสองพัน บาทครับ
โอนไปเยอะเนอะ อ่าต่อมานะฮะ

ต่อมาเดือนกรกฎาคมปีสองพัน
เธอเนี่ยได้เลขคดีดำไปขึ้นศาลที่จังหวัดชนบุรี
เพราะว่าอ้างติดสถานการณ์โควิดต้องขึ้นสารออนไลน์ใช่ไหม
เธอจึงเริ่มจับได้ว่าเป็นเลขคดีปลอม
พอท้วงไปก็ส่งเลขคดีมาใหม่
นายพรเทพก็ขอเงินงวดสุดท้ายด้วยห้าพันบาท
แต่เธอรู้ว่าเธอถูกหลอกเลยโอนไปแค่พันห้า

ต่อมาเดือนเมษายนนายพรเทพน่าจะรู้ตัว

จึงติดต่อมาขอเงินคืนทั้งหมดงวดละห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน
อ้างว่าไม่มีเวลาไปว่าความให้เพราะคดีเยอะ
เธอได้เงินคืนหมื่นห้าครับไปตรวจสอบจากสภาธนาความไม่พบไม่พบชื่อเขา
ไม่ได้เป็นทนายจึงแจ้งความดำเนินคดี
นายพรเทพเนี่ยติดต่อขอให้ถอนแจ้งความแล้วเดี๋ยวจะคืนเงินที่เหลือให้พร้อมดอกเบี้ย
ตลอดเวลาที่ว่าจ้าง ไม่เคยเจอตัวเป็นๆกันสักครั้งเดียวฮะ
แล้วทางเนี่ยทนายไก่หมุนคนนี้ เออก็ ดึงเข้ามา
แนะนำมาให้คำปรึกษานั่นนี่อย่างเลขหมายใบอนุญาตให้เป็นทนายความเนี่ย
คือเขามีเอกสารใช่ไหมแต่พอไปตรวจสอบไอ้เลขหมายนั้นจ
ริงแล้วเนี่ยค่ะเลขที่ทนายที่อ้างอิงมันเป็นเลขของทนายที่เป็นผู้หญิง
เป็นทนายจริงนั่นแหละที่เป็นผู้หญิงแล้วรูปถ่ายก็มีการเหมือนกับมาตัดต่อ
โอ้คุณผู้ชมมันเกิดขึ้นแล้วนะ
เออแต่จริงเขาก็จบนิติศาสตร์นะผมผมไม่แน่ไม่ทราบว่าไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ ไม่ไปเรียนไปสอบตั๋วทนายให้ผ่าน
แต่ก็มีคนที่เรียนนิติศาสตร์มาแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำงานด้านกฎหมาย